ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกรณีการจัดมหกรรมค่ะ
ขายท่อตลาดทรัพย์สินจากคดียาเสพติดนะคะ
ทางปปศเขาจัดมหากรรมในครั้งนี้
เพราะว่านำทรัพย์สินที่เขายึดมาได้อายัดมาได้จากคดียาเสพติด
มาขายท่อตลาดเพื่อเป็นการตัดเรื่องของเส้นทางการเงิน
ของขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ

มีรถลัมโบกินี่ของเบนท์เรสซิ่งด้วยนะคะ
ราคาประมูลเริ่มต้น สิบสอง ล้านบาทค่ะ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสจัดมหกรรม
ขายท่อตลาดทรัพย์สินคดียาเสพติดครั้งใหญ่เลยนะคะ
เป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึดการอายัดในคดียาเสพติด
เป็นการตัดวงจรทางการเงินของผู้ค้ายาค่ะ
อย่างที่บอกทรัพย์สินรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายการนะคะ
มีทั้งทองรูปภัณฑ์ เจ็ดสิบหก รายการ
รถจักรยานยนต์ ยี่สิบห้า รายการ
รถยนต์ ห้าสิบเอ็ด รายการและอื่นๆ สี่ รายการ
มูลค่ารวม สี่สิบ ล้านบาท
ในจำนวนนี้ค่ะเป็นทรัพย์ที่ยึดและอายัดไว้
จากนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินเครือข่าย
นายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่

หนึ่งคือรถลัมโบกินี่กาลาโด
ราคาประมูลเริ่มต้น สิบสอง ล้านบาท
นี่คือ สาม รายการนะคะของเบนซ์เรซซิ่ง
ที่จะนำมาขายทอดตลาด

ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับนายณัฐพลนาคคำ

นั้นก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินประเภทที่ไม่เหมาะสม

หรือเก็บรักษาไว้จะกลายเป็นภาระแก่ทางราชการ

เลขาธิการปปสนำทรัพย์สินมาขายทอดตลาดได้

แล้วก็นำฝากกับสถาบันการเงิน
กว่าสารจะมีคำสั่งถึงที่สุด
ถ้าศาลมีคำสั่งยกฟ้องในคดีอาญาหลัก
หรือยกคำร้องขอริบทรัพย์สิน
ปปสก็จะต้องนำเงินที่ขายท่อตลาดได้
พร้อมดอกเบี้ยคืนให้กับเจ้าของ
นะคะนี่เป็นขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ